ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นคู่อริกัน
ยกพวกมาทำร้ายกันนะฮะถึงขั้นใช้ประทัดยักษ์นะฮะปลาใส่กันแล้วก็บาดเจ็บ
ตามไปเอาเรื่องกันที่โรงพยาบาลอีกนะฮะทีแรกเนี่ยมีข่าวว่าเป็นปลาระเบิดปิงปองนะ
เราตรวจสอบแล้วนะครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในชุมชนบ้านเกาะบางฉลง
พื้นที่หมู่สองตะบนบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะครับกล้องวงจรปิดในชุมชนสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
เป็นวัยรุ่นชายสี่คนขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะใช้ วัตถุที่คล้ายระเบิดปิงปองนะครับปลาใส่กลุ่มวัยรุ่น
ที่นั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งอยู่กลางชุมชน
มีกล้องอีกมุมหนึ่งที่เป็นจังหวะต่อเนื่องจากมุมแรกนะครับ
จับภาพวัยรุ่นอีกสองคนวิ่งลงมาจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็หยิบมีดวิ่งเข้าไปไล่ทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งจับกลุ่มสังสรรค์กันอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น มีผู้ชายอายุหกสิบแปดปีคนหนึ่งที่เป็นปู่ของกลุ่มวัยรุ่น
พยายามเข้าไปห้ามนะฮะก็เลยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บไปด้วย
ถูกมีดฟันเข้าที่ปากกับมือด้านซ้ายจนเส้นเอ็นขาดนะครับ
คุณปู่นี่ชื่อนายยอดยิ่งชำพึ่งอายุหกสิบแปดปี
หลังจากนั้นทั้งสองกลุ่มก็มีการปะทะกันก่อนที่หนึ่งในสี่ วัยรุ่นที่มาทำร้ายเขาเนี่ย
จะพลาดท่าตกลงไปในคลองฮะก็เลยถูกกลุ่มเจ้าถิ่นจับตัวไว้ได้
นี่ฮะ พลัดตกคลองครับ ส่วนอีกสามคนวิ่งกลับไปที่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่หลบหนีไปทิ้งเพื่อนเลยเพื่อนตกคลองนะฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยล่าสุดวันนี้ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ
พื้นถนนนะครับก็ยังมีคราบเลือดอยู่มีเศษข้าวของกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลย
คนในชุมชนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่าแบบนี้นะครับ วัยรุ่นคู่อรินี่แหละครับ ขับผ่านมาก็มีพูดมีอะไรคอมเมนต์กัน ได้ประมาณเขาขับเข้าไปข้างในได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับประมาณทุ่มยี่สิบสี่ เศษๆนะครับก็ก็ขับ
มามาถึงก็ปลาระเบิดเลยแล้วก็ชุนละมุนกันเลย
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยมาถึงเขาฟักมีดไล่แทงน้องผมเลยแบบว่า
แทงกะเอาตายถ้าโดนก็คือตายแน่
มาถึงก็ไม่พูดไม่คุยอะไรกันเลยปลาระเบิดเสร็จปุ๊บวิ่งใส่กันเลย
หนีไปสามคนครับแต่ว่า คนที่วิ่งแทงแทงมานี่เขาตก ตกคลองก็เลยจับได้คนหนึ่ง
เพราะครั้งก่อนมองหน้ากันแล้วพวกเขามาแทงเพื่อนน้องผม

เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บทั้งหมดห้าคนนะครับ
ฝั่งกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่นั่งสังสรรค์จับกลุ่มกันอยู่เนี่ยอันนี้บาดเจ็บสาม
แล้วก็มีปู่ของวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่มาห้ามเนี่ยอันนี้บาดเจ็บหนึ่งโดนทำร้ายไปด้วย
แล้วก็ฝั่งผู้ก่อเหตุที่มาเอาเรื่องเอาราวเขานะฮะที่ขี่จักรยานยนต์มาที่พลัดตกคลอง
คนนี้ก็เจ็บอีกคนหนึ่งทั้งหมดห้าคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่มารองับเหตุ พอผู้บาดเจ็บไปถึงโรงพยาบาลกัน
ก็มีวัยรุ่นฝั่งที่ก่อเหตุสองคนขี่จักรยานยนต์คันเดิมตามมาที่โรงพยาบาล
เพราะรู้ว่าเพื่อนของตัวเองเนี่ยมาที่โรงพยาบาลที่บาดเจ็บคนหนึ่ง
ก็มาเจอกับกลุ่มญาติของวัยรุ่นฝั่งผู้ที่เป็นเจ้าถิ่น
แล้วก็มีปากเสียงกันที่หน้าห้องฉุกเฉินแต่ว่าตรงนี้เหตุการณ์มันไม่ถึงขั้นบานปลาย
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามปรามกันไว้แต่ว่าระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายกำลังเดินกลับไป
ออกจากโรงพยาบาลไปไปที่ลานจอดรถฝั่งสองคนที่เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นที่ขี่จักรยานยนต์มา
หยิบวัตถุคล้ายระเบิดเครื่องลงพื้นอีกทีหนึ่งนะครับแถวลานจอดรถนะครับ
แล้วก็รีบขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปทันที ทีนี้ค่ะทางด้านวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มที่กำลังสังสรรค์เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนงงค่ะคืองงมากว่าใครไปทำอะไรให้กลุ่มคู่อริ
แต่จริงแล้วคือยอมรับว่ากลุ่มคู่อริเนี่ยแต่ก่อนเป็นเพื่อนเรียนโรงเรียนเดียวกัน
สุดท้ายทะเลาะกันแตกกลุ่มกัน เจอกันทีไรก็จะชอบมองหน้ากันท้าทายกันไปมา
แต่ว่าครั้งนี้ครั้งล่าสุดไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยสาเหตุก็คือก็น่าจะแค่มองหน้ากันนะคะ
ส่วนประเด็นที่กลุ่มคู่อริตามมาทะเลาะต่อที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ก็เพราะว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวคนเจ็บทั้งหมดไปรักษาที่โรงพยาบาล
ตำรวจนำหนึ่งในสี่ผู้ก่อเหตุที่ตกคลองได้รับบาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลด้วย
ทำให้เพื่อนฝั่งคนก่อเหตุไปเยี่ยมเพื่อนแล้วทีนี้แหละ พอไปเจอกันที่โรงพยาบาล
ก็เนี่ยก็เผชิญหน้ากันอีกทีก็มองหน้ากันอีกหนแต่ว่าเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลไม่ได้บานปลายอะไร
เพราะว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ในโรงพยาบาลตะโกนเลยที่นี่เขตโรงพยาบาลห้ามมีเรื่องเนี่ย
กลุ่มคู่อริก็เลยยอมถอยยอมกลับไปนะคะแต่ระหว่างกลับเนี่ยค่ะ กลุ่มคู่อริใช้ระเบิดปิงปอง
ตอนนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาคิดว่าเป็นระเบิดปิงปองอะนะจุดแล้วก็ปลาใส่ลานจอดรถแล้วก็หนีไป

เรามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องอะไรกันมาก่อนไหม
เคยมีครับแต่แบบมันหลายเดือนแล้วแต่เมื่อ สี่ห้าวันที่แล้วเพื่อนของคู่กรณีผมเขามาแทงเพื่อนผม มาหาเรื่องเพื่อนผมเรื่องแค่มองหน้า
ไอ้ตอนทุ่มครึ่งที่เขาย้อนกลับมา เขามาพูดอะไรไหมครับจังหวะจอดมอไซค์
ไม่ได้พูดเลยครับไม่ได้พูดเลยปลาแล้วก็ เขาปลาระเบิดมาผมก็ เขามาไล่ฟันเลย
มันมาบานปลายต่อที่โรงพยาบาลได้ยังไงครับ
ไม่รู้ไงครับแต่เห็นว่าแบบ คนในกลางเกาะเขาบอกว่ามีพวกวัยรุ่นแบบใส่หมวกกันน็อกเซ็ตหมวกแบบ ขับวนมาผ่านโรงพยาบาลหลายรอบแล้ว ผ่านเดี๋ยวผ่านวนไปอย่างเงี้ย เหมือนเขารู้ ที่ผมฟังมานะ
คือเหมือนเขารู้ว่าคนในเหตุการณ์มารักษาตัวที่นี่อย่างนี้หรอครับ?
ใช่ครับพี่พี่สาวผมกับพี่ชายผมเขายืนอยู่ตรงนี้เขาห้ามไม่ต้องเข้ามาเพราะพวกผมอยู่ข้างในนั้นกัน
แล้วพอพวกผมเห็นเดินออกมาเขาก็ มีการเอามีดกับระเบิดไปซุก ตรงนั้น ซุกตรงพุ่มไม้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะ ทีมข่าวได้สอบถามกับพันตำรวจโทรักศักดิ์เมฆจินดา
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบางพลี
ซึ่งก็บอกว่าหนึ่งในสี่วัยรุ่นที่ก่อเหตุตำรวจอายัดตัวไว้แล้ว
แต่ยังไม่ได้มีการจับกลุ่มนะคะเพราะว่ายังคงต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ส่วนผู้ก่อเหตุอีกสามคนตอนนี้ศาลจังหวัดสมุทรปราการอนุมัติออกหมายจับแล้วค่ะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ส่วนวัตถุคล้ายระเบิดปิงปองที่เอามาใช้ปลาใส่ ฝั่งของผู้ที่เป็นเจ้าถิ่นเขาเนี่ยนะครับ
มีการตรวจสอบแล้วนะครับไม่ใช่ระเบิดปิงปองนะครับเป็นประทัดยักษ์นะครับ
แต่ว่ามันมีเสียงกับมีความรุนแรงคล้ายระเบิดนะฮะ
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมและกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกัน
เพราะว่าปมก่อเหตุมาจากความขัดแย้งสะสมนะฮะระหว่างกลุ่มผู้บาดเจ็บที่เป็นเจ้าถิ่น
กับกลุ่มที่มาลงมืออ่าแล้ววันเกิดเหตุหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
ก็ไปท้าทายกลุ่มผู้ก่อเหตุขณะขี่จักรยานยนต์เอาไว้
ก็ต่างถิ่นกันนะฮะแต่ก็อยู่ไม่ไกลกันหรอกมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาก็เป็นแบบนี้